ใครที่จะไปลอยกระทงมองหากระทงนะคะดิฉันเองวันนี้ก็จะไปลอย
เสร็จแล้วจะไปเก็บกระทงใบนี้ด้วย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทำไมฮะ
เป็นกระทงที่ต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นก็อยากจะไปงมเอากระทงอันนี้เหมือนกันค่ะ
ไปดูกันค่ะ คุณคะใครให้มากกว่านี้ไหมคะ?
ใครให้มากกว่ากระทงซิ่งเจ๊กิฟทองเส้นใหญ่ไหมเอ่ย คือแบบจัดใหญ่จัดเต็มเต็ม
คาราเบลมาก ๆ เลยค่ะคุณค่ะกระทงซิ่งเจ๊กิฟทองเส้นใหญ่
ดูแล้วเขาคงไม่เอาไปลอยก็ทำมาเพื่อเกี่ยวข้องกับเทศกาลเฉย
คุณผู้ชมดูสิคะคือถ้ามีคนไปลอยคงไม่ทันได้เก็บอะค่ะ
นะคะทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของร้านเพชรบุรพายาวราชที่ชนบุรีค่ะ
นี่คือกระทงที่มีทองทั้งหมดสามร้อยบาทนะคะถ้าตีเป็นเงินก็แปดล้านหกแสนกว่าบาท
กำลังเป็นไวรัลในติ๊กต๊อกเลยค่ะกระทงใบนี้นะคะ
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกลอยที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะตามไปเก็บ นะคะ
ก็หวังว่าบางคนก็บอกว่าเย็นนี้หวังว่าคู่เนี่ยจะหากระทงแบบนี้มาให้ลอย

นี่ค่ะแหม่แปดล้านหกแสนค่ะกระทงใบนี้ค่ะ
สวยงามมากจริงนะคะก็เป็นการล้อไปกับเทศกาลนะคะ